แค่เราใช้ชีวิตไม่เหมือนกันแค่เราชื่นชอบ อะไรที่ไม่เหมือนกัน
อืมแล้วพี่แอมตกใจไหมอยู่ดีข่าวมันก็ยิ่งใหญ่ไป

คืออ้ำตกใจที่คนเขียนเขียนเขียนกันพูดกันอย่างเงี้ยนะคะ

เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องปกติในชีวิตปกติค่ะ
ของเรื่องใช่ไหมอ่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
เพื่อนมาหาอ้ำก็มาเขาน์ดาวน์ที่บ้านอ้ำแหละเสร็จแล้วตี
หนึ่งกว่าๆเขาก็ไปเที่ยวต่อ น้อง ครับ
ก็ไปเที่ยวต่อแล้วก็ไปเจออะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านเดียวกับที่เป็นรูปเป็นข่าว
นั้นนะคะคนละร้านกันเห็นเพื่อนอ้ำไปเจอที่เอกมัยมันดึกแล้วตีหนึ่งกว่าแล้ว
เขาก็มาเล่ากันเองแล้วอ้ำมารู้ทีหลังอ้ำไม่ได้รู้เลยนะคะมารู้ทีหลังเพื่อนๆรู้กันหมด
เขาก็บอกอ้ำแต่อ้ำบอกไม่หมดอ้ำก็เลยต้องตามไปฟัง

เลยอย่างเงี้ย อืมพี่แอมรู้สึกไงกับการที่เราไม่ได้อธิบายออก

คือเราแซวก็เหมือนชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองคุยกันอะนึกออกปะเฮ้ยดาราเนี่ยดาราเนี่ยเฮ้ยโอ๊ยเขาอย่างนี้เหรอ
แต่มันเป็นชาวบ้านนั้นคือชาวบ้านตัวเองอะมันก็เป็นเรื่องของตัวเองก็คือเราก็เมาคุยกับเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมพังจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เลย เออ ก็กะว่าจะอยากพิมพ์อะไรนิดนึงตอนอักษรใช่ไหมคะอักษร
ย่อ ซึ่งตอนนั้นมันพังก็ อะแต่น้องน้องเขาออกมาพูดแล้วว่า

พี่เอต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องเรื่องอะมันไม่มีอะไรเลย เพราะเราอะคุยกันในกลุ่มของเรา
แล้วเราก็พูดแล้วว่าเราจะไม่ออกไปพูดข้างนอกนะ เพราะว่าเราไม่ได้เลิกกันด้วยสาเหตุมือที่สามหรืออะไรก็ตาม
คือพี่เอเป็นคนที่พวกเราทุกคนส่วนมากแล้วอ้ำอะไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเลิกกับแฟน
จะเป็นคนที่ไม่บอกพี่เอเลย เพราะว่าบอกไม่ได้เลยพี่เออะ คือทุก คนอาจจะรู้ รู้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขา เป็นห่วง เรา
เราจะไม่เคยพูดแต่ครั้งนี้พี่เอรู้ก่อนเรา เรื่องก็เป็นอย่างนี้จริงๆพี่เอเป็นคนคือเขาน่ารักมาก
อ้ำรู้ว่าเขารักและเขาเป็นห่วงมาก แต่เขาอะ เขาคิดว่าทุกคนคือเพื่อนเขาที่เขาเล่า
แล้วจะมาบอกว่าเป็นน้องรักของพี่เอแต่ละคนไม่ใช่ละค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าพี่เอมันไม่ได้นะ ดุ เข้าไป แล้วเขาก็ เลยอะ หนูเจ็บคอเลยไม่พูดเยอะจังเลยอะ เสียงแหบเลยอะจริงๆพี่เอ็ม สงสารเขาไหมว่ากลัวไปของเขา
ให้น้องอู๋เพื่อนแมท ซึ่งอู๋เนี่ยรู้จักอ้ำจากพก โทรติดต่อให้หน่อย

หกโมงไม่ได้ขอเจ็ดโมงครึ่งแล้วกันฉันจะโทรหาเขาให้
ก็เลยคุยให้ก็เลยอุ๋ยก็พูดคุยกับพี่เอเข้าไป และอ้ำเนี่ยโทรไป
ไม่เกี่ยวกับอ้ำอ้ำก็แค่เข้าไปพูดว่าเอ้ยพี่เอเขาไม่ตั้งใจจริงๆนะพี่
เขาก็รู้สึกผิดเขานอนไม่หลับเลยอะไรเงี้ยเรื่องมันมีแค่นี้ เลย ก็คือพี่ อ้ำเป็นคนกลางที่ให้พี่เอ

เขาไม่เคยฟ้องสักคนเพราะเขาเป็นคนที่ไม่
คิดอะไรเลยอะ พี่อ้ำรู้สึกไงเขาเป็นห่วงเราแต่อยู่ดีคือรถทัวร์ก็ไปบ้านเขา บ้านอ้ำด้วย
แต่อ้ำแต่อ้ำจัดการของอ้ำนะคะของพี่เออาจจะใจดีแต่ของอ้ำครั้งนี้อ้ำก็

ดูแลอ้ำหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอทนายตั้มว่างๆก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยคอมเมนต์ต่างๆด้วยสิ่งต่าง คืออ้ำอาจ

ใช่มีบางอันอ้ำเจออะไรเงี้ยค่ะว่าอ้ำปล่อยรูปป่ะ ว่าหึงหวงไม่
รอถามทนายตั้มเลยเพราะตอนนั้นคุยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทนายตั้มอยู่ที่ต่างประเทศ

น่าจะนัดเจอทนายตั้มได้ทานข้าวกัน
เดี๋ยวค่อยอัปเดตทีหลังว่า ไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ
บอกว่าคุยกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ก็คือก็คือแคปไปแล้ว เออเพราะทีมทนายก็
คงช่วยๆกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่รู้ ว่า อ่าในในส่วน part พี่อ้ำสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างครับผม เรียบ

ว่าขอบคุณมากเลยนานๆจะมีคนสงสารเรื่อง
ผู้ชายทีนึง คืออัพก็ยังงงเลยว่า
เฮ้ยอ้ำบอกหยุดนะเพื่อนๆไม่ต้องเพื่อนๆก็แบบว่าอยากจะช่วยกันแบบ

ชาวบ้านสองนั่งเมาส์กัน อันนี้เราก็บอกว่าเราเมาส์กัน เรื่องอื่นเราไม่เคยมาเราไม่เคยออกไปนอกกลุ่มเลยสักนิดหนึ่ง
คือเขาไม่ได้บอกว่าจับมือเข้ากับเพื่อนอ้ำแบบเล่นกันเอง
แล้วก็บอกว่า เอ่อพี่พกเป็นสุภาพบุรุษดูแลน้องๆทุกคนเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เราก็แซวกันเองในกลุ่มเพื่อนก็คือแซวกันเฮ้ยมึงอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย

แต่เหมือนงานนี้เพื่อนๆ tag team แบบว่า อ้ำบอกเพื่อนๆ
อ้ำเข้าใจในความรักที่มีให้กับอ้ำเนาะอดทนนะอดทน
เพราะอ้ำก็ไม่ไม่อยากให้ที่บ้านพกไม่สบายใจด้วยคุณพ่อไม่สบายอยู่ก็เลยอยาก
ขอให้เงียบๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยเราก็อยากจะค่อย ๆ ที่จะพูดอะไรเงี้ยคิด
ว่าคนเข้าใจอยู่แล้วถ้าเกิดงานเทศกาลปีใหม่หรืออะไรไม่เจอกัน
ก็คือเป็นอันรู้กันว่าน่าจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอวันนั้นพี่ไปเจอบ้านพี่เอไปทอดปลานิลกันพี่เอได้คุยเรื่องกระเป๋าหายไหมเพราะหลายคนงงว่าหาย ไปยังไงคุยก็ คือจุดมุ่งหมายก็จะเป็นกระเป๋า

ที่กระเป๋าหายไปเพราะอะไร อ้ำพูดไม่ได้อะต้องพูดพี่เอเพราะว่ามันเป็นเรื่องถึงนั้นด้วยเหมือนกัน
อ้ำก็เลยคิดว่า รอพี่เอพูดเองเรื่องเนี้ยเพราะอ้ำเป็นคนชี้แนะให้
แล้วคนแล้วคนเห็นว่ามันคือพี่เอก็เลยบอกว่าจะยกให้อ้ำด้วย อ๋อ
เพราะแบบเป็นคนใกล้ตัว พี่เอ อ๋อคือแอฟก็พูดไม่ได้เพราะ เออมันเรื่องมันถึงตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็คงอาจจะพูดไม่ได้อะ ค่ะ ได้คืนค่ะ เออเออ แต่ตอนนี้ พี่เอก็ได้คืนครบแล้วใช่ไหม พี่ย่าพี่ย่ามีคำถามหนึ่งตอนนี้เราโฟกัสเรื่องความรักยังไงบ้างแล้ววันนี้มุม
ความรัก อ้ำมีความสุขอ้ำว่า

ถ้าฝ้ายของขวัญมาเราก็ซื้อตอบแทนไป
อาจจะถูกกว่าบ้างก็เล็กน้อยไม่ได้ถูกกว่ามาก คือ

บ้านไม่เจอคนนะคะ อยากมีครอบครัวไหม
ถ้ามีแล้วเขาดูแลเราได้อะเลี้ยงดูเราได้เอาดิ
แต่ถ้ามีแล้วก็ดูแลไม่ได้แล้วทำให้เราปวดหัวกว่าเดิม